เรื่องนี้นะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของการไปจ้างคนมาโปรโมทเว็บพนัน
แล้วพอไปจ้างมาเสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมปรากฏว่าคนเล่นเว็บพนันนั้นน้อย
ก็เลยไปจับไอ้คนที่โปรโมทเว็บ
นายจ้างไปจับคนโปรโมทเว็บกับเมียไปขังที่บ้านพักแล้วก็มีการทำร้ายร่างกาย
โอ้โหเรื่องนี้นี่ตำรวจตามไปจับกุมได้นี่ตำรวจสพหนองขามเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการแถลงเลยจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหามีสี่คนมีใครบ้าง
นายพิเศษขวัญคำบุญเรืองนายบุญยฤทธิสุกเกษม
แล้วก็นายขวัญชัยทองอุไรรวมถึงนางสาวพกามาศจีนชุม
ของกลางเนี่ยอันนี้ตำรวจเขาชี้ชาร์จให้ดูเลยนะที่จับกลุ่มตัวได้ทั้งสี่คน
ของกลางก็มีรถเก๋งสองคันมีมือถือสองเครื่องมีโน้ตบุ๊กสองเครื่อง
ทีนี้ต้นเรื่องมันมาจากไหนล่ะมาจากคนที่ไปแจ้งความนั่นแหละ
คือนายชนนาธีแก้วแสนเมืองมากับภรรยาคือนางสาวลัดดา
ไปแจ้งความไว้ที่สพนขามบอกว่าเนี่ยรู้จักกับนายพิเศษขวัญ
เรียกว่าในเคละกันในเค ในเคผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนะคะ อืม
ปรากฏว่าในเคเนี่ยจ้างจ้างให้ฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
โปรโมทเว็บพนันออนไลน์หน่อยคนจะได้เข้ามาเล่นเยอะ
แล้วมีเงินค่าจ้างไงค่าจ้างอะสองหมื่นนะ
แต่ปรากฏว่าพอไปโปรโมทแล้วอีท่าไหนยังไงไม่รู้
คนมาเล่นเล่นเว็บพนันน้อย ได้ไม่ตามเป้าอะ
ใช่แล้วมันน้อยลงกว่าเดิมไงก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกัน
ฝั่งคนจ้างกับฝั่งคนถูกจ้างก็มีปากเสียงกันค่ะ
เมื่อวันที่เก้าตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งตัวในเคพิเศษขวัญเนี่ยนะ
มากับพวกมากันทั้งหมดรวมแล้วในสี่คนหลอกหลอกอุ้มฝั่งผู้เสียหายกับเมียเนี่ย
ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นลูกจ้างที่ให้ไปโปรโมทเว็บอะนะ
พาขึ้นรถไปเลยไปขังไว้ที่บ้านพักที่สมุทรปราการ
แล้วทำร้ายร่างกายบังคับด้วยนะไอ้สองหมื่นที่ให้ไปอะ
เงินค่าจ้างไปหาตังค์มาคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทีเนี้ยหลังจากนั้นค่ะทางฝั่งกลุ่มในเคอะ
ปล่อยตัวผู้เสียหายมาแล้วนี่ค่ะผู้เสียหายเนี่ยก็มาแจ้งความ
พอเห็นภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะนึกออกว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์
คือเราเคยนำเสนอข่าวนี้ไปสายไหมต้องรอด กำลังจะพูดพอดีเลย
ทีนี้ชุดสืบสพหนองขามค่ะก็ร่วมกับชุดสืบสพเมืองสมุทรปราการ
จับกลุ่มตัวได้นะนายเคพิเศษขวัญแล้วก็อายัดตัวนางสาวพกามาศ
ตรวจยึดของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนที่สพนขาม
ก็โดนเรื่องกันโชคทรัพย์กักขังหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นค่ะ
อัตราโทษเนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปีและอีกสองคนล่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มีสี่คนใช่ไหมจับมาได้แล้วสอง
อีกสองคนตำรวจกำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ